ใช่ค่ะส่งน้ำให้เป็นสิริมงคลก็นิยมส่งน้ำพระพุทธศิหิงกันนะคะ
ซึ่งที่สวนลุมพินีค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ที่จะเปิดให้ประชาชนมาส่งน้ำพระพุทธศิหิง

แล้วก็มาร่วมกิจกรรมสงกรานย้อนรอยวิถีไทยด้วยนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศกับคุณจริยาสิริสันพงศ์ค่ะ
รายงานสดมาจากสวนลุมพินีค่ะ เชิญค่ะ

หลายคนก็เลือกที่จะมาทำบุญส่งน้ำพระพุทธศรีหิง
เพื่อความเป็นสิริมงคลเอาเลิกเอาชัยในโอกาสวันปีใหม่ไทยนี้
โดยเฉพาะที่นี่สวนลุมพินีก็มีประชาชนเดินทางมาอย่างไม่ขาดสายค่ะ
ค่ะถึงแม้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ
ภายในสวนลุมพินีจัดงานสงกรานกรุงเทพมหานคร
ศาสตร์สุขทุกวัยย้อนรอยวิถีไทยสุขใจทั่วกัน
บรรยากาศที่นี่นะคะยังคงมีประชาชนที่ตั้งใจมาร่วมกันสักการะส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์
พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ มาประดิษฐานบนบนดบณสวนลุมพินีบริเวณประตูหนึ่งอย่างไม่ขาดสาย ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะ
ซึ่งรวมถึงผู้ที่มาออกกำลังกายและเจ้าหน้าที่เทศกิจที่มาประจำการดูแลความปลอดภัย
ก็ใช้โอกาสนี้ส่งน้ำพระพุทธศรีหิงด้วยค่ะ
ก็เป็นพระพุทธรูปที่ ประชาชน แล้วก็ เจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ย
ได้อยากให้ประชาชนเราได้กราบไหว้พระพุทธศรีหิงเป็นที่เคารพนับถือศรัทธาคู่บ้านคู่เมืองของเรามานานแล้วนะคะ
ก็จึงอยากจะให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้มีโอกาสได้รับความเป็นสิริมงคลทั่วถึงกันนะคะ
ขอด้วยค่ะขอให้บ้านเมืองของเราสงบร่มเย็นแล้วก็ประชาชนทุกคนมีแต่ความสุขค่ะ

ประสบใจกับความสำเร็จความสำเร็จ.
แล้วก็กิจการค้ารุ่งเรืองตลอดไปค่ะ

ให้เข้ากับบรรยากาศงานที่จำลองแบบงานวัดย้อนยุคนะคะ

ก็จะมีซุ้มจำหน่ายสินค้าอาหารกว่าสองร้อยล้านค้า
ซึ่งเป็นของดีจาก ห้าสิบ เขตของกทมค่ะที่ตอนนี้นะคะทยอยเปิดร้านให้ได้จับจ่ายซื้อของกัน
รวมถึงมีการจำลองสถานที่เกาะเจดีไซน์ด้านในด้วยนะคะ
ที่น่าชื่นใจที่นี่ไม่ได้มีการสาดน้ำกันแบบรุนแรง
ทุกคนให้ความร่วมมือกับการรณรงค์ตามหลักห้าปในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ
คือปลอดแป้งปลอดปืนฉีดน้ำแรงดันสูงปลอดโป๊ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และประหยัดน้ำค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจยังสามารถเดินทางมาร่วมกิจกรรมที่นี่ได้
โดยจะเปิดไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ค่ะ

เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจหมุนเวียนกันมาดูแลความปลอดภัยจนกว่ากิจกรรมจะเสร็จสิ้นค่ะจริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสวนลุมพินีค่ะ